ใกล้จะหยุดยาวแล้วเอ๊ะเหมือนการลงทุนจะหยุดไปด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าตลาดหุ้นดูซึมไปหน่อยนะคะ
ตลาดหุ้นเมื่อวานนี้ค่ะ ยี่สิบสอง ธันวาคม
ปิดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่จุดหนึ่งสอง จุดนะคะ
มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสี่จุดสองสี่ ล้านบาทค่ะ
เงินบาทอ่อนค่านะคะปิดที่ สามสิบหกบาทสองสตางค์ต่อดอลลาร์
จากที่เปิดมา สามสิบห้าบาท เก้าสิบเก้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ
ส่วนราคาทองคำในบ้านเราเมื่อวานนี้ก็ลงค่ะ

ตอนนี้ทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท
ขายออกบาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
อย่างที่บอกว่าใกล้จะสิ้นปีแล้ว

เมื่อวานนี้เราคุยกันในช่วงของครอบครัวบัวหลวง
เขาบอกว่าให้เงินทำงานแทนเราด้วย
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการลงทุนต่างนานา

เทียบกันแล้วผลประโยชน์ตอบแทนมันเป็นอย่างไรแบบไหน
เลือกซื้ออย่างไรถึงจะมีประโยชน์สูงสุดกับเรา

ผู้จัดการภาคหลวง หก ธนาคารกรุงเทพสวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดี

ครับ อ่า แหมทุกทีผ่านกันหน้าจอวันนี้
ถามเรื่องมันโค้งสุดท้ายแล้วจริงไหม
ใช่ก็วันนี้ถ้านับถ้านับวันจริงก็คือวันนี้
แล้วก็วันที่จะซื้อขายได้จริงๆ
ก็คืออาทิตย์สุดท้ายก็คืออาทิตย์ หน้าละอืม

ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเราเราได้เกริ่นกันมา

ผมได้มาคุยเราเราเคยคุยกันใน รายการว่า ใช่
มันมีความเสี่ยงต่างๆ ที่อยากให้ประชาชนแต่ละคนเนี่ย

แล้วก็ไปสามารถทำในเรื่องของประเมินตัวเอง
ว่าคุณมีความเสี่ยงรับความเสี่ยงได้ขนาดไหน

ไปบอกว่าขอทำแบบสอบแบบประเมินความเสี่ยง

แล้วก็ให้เราอ่านมีทั้งหมด สิบสี่ ข้อ
เราก็ติ๊กติ๊กไปว่าตัวเราเองเนี่ยมีรับได้ไหมเรื่องนี้เรื่องนี้

เราจะอยู่ในระดับหนึ่งถึงแปดเราอยู่ตรงไหน อ๋อ

ก็คือลงทุนในตลาดเงินสั้น
ลงเช่นฝากเงินซื้อพันธบัตรสั้นๆ

แต่ถ้าแบบเจ็ดหรือหกก็ลงหุ้นเลย

เพราะว่าหนึ่ง ห้ามลงทุนในหุ้น เออมัน ลงทุนในหุ้น

แบงค์เนี่ยธนาคารเนี่ยเขาก็จะมีบอกว่า
ให้เราเซ็นยินยอมว่าโอเคเรารับรู้นะ
ว่าเราเนี่ยรู้ว่าความเสี่ยงที่เราลงทุนเนี่ยมันมากกว่า
ความเสี่ยงที่เรารับได้

รู้ตัวเองนะว่ารับความเสี่ยงได้เท่านี้

ถ้าอยากจะลองเสี่ยงเพิ่มขึ้น
ก็ทำได้แต่รับให้ได้ด้วยนะจ๊ะ
ใช่ถูกต้องเพราะว่าโอกาสของการที่จะมีการขาดทุนได้มันมี

ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเรารับขาดทุนได้โอเค
แต่ความเสี่ยงที่คุณประเมินมาเขาบอกคุณรับขาดทุนไม่ได้

ไม่มีอะไรที่การลงทุนมีความเสี่ยง

นะครับดังนั้นถามว่าแล้วเราจะดูยังไงที่

วันนี้ถ้าเราถ้าเราดูเนี่ยเดินเข้าไปในแต่ละแบงก์ในแต่ละธนาคารเนี่ยเราจะเห็นว่ามีแต่

ยังคะ ใช่ คือช่วงปลายปีทุกคนจะถามประโยคนี้ตลอดเลยว่า L
ซื้อหรือยัง อาร์ เอ็ม เอฟ ซื้อหรือยัง
ว่าแล้วเราก็ต้องถามตัวเองว่าแล้วฉันจะซื้อ ธนาคารไหนดี ซื้อทำไม
แล้วซื้อกองไหนดีล่ะ จริงคือ มันเขาก็โปรโมทกันทุก แบงก์อะนะ คะ แล้วเราก็ เลยไม่รู้ว่ามันจะต้องเลือกยังไง อ่า ใช่ ใช่
ถูกต้องอ่านี่กำลังจะบอกว่า ต้อง ต้องดูดูที่อะไรอะคะ
อืมนะครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นสถาบันการจัด
ลำดับเอ่อความน่าเชื่อถือในเรื่องของกองทุนต่างๆเนี่ย
คือเปรียบเทียบเขาจะเป็นคนที่เปรียบเทียบ
กองทุนในลักษณะแบบเดียวกัน แล้วก็ให้เป็นดาว ค่ะ
ดาวก็คือหมายความว่าคำว่า ห้า ดาวหมายถึง
ผลตอบแทนที่สม่ำเสมอ

สมมุติว่าหุ้นราคาตลาดตก
กองนี้ตกน้อยไม่มาก
ตลาดขึ้นกองนี้อาจจะไม่ได้ขึ้นเท่าตลาด
หรืออาจจะขึ้นมากกว่าตลาดแต่สู้กองอื่นไม่ได้
แต่เวลาที่ตกไม่ได้ตกแรง
มันฉะนั้นผลตอบแทนที่เกิดขึ้นของกองกองนี้

แล้วก็ไม่ได้ผันผวนตามทิศทางของตลาด
แบบนี้ก็เลยจะวิเคราะห์ง่ายหน่อยว่าเราอยากได้แบบไหน

ดังนั้นเนี่ยพอการถือยาวเราต้องการอะไรที่มันสม่ำเสมอ
ดังนั้นเราก็บอกว่าโอเคสิ่งที่ง่ายที่สุด
วันนี้เราเราบอกว่าโอ้จริงๆมันมีวิธีการเลือกได้มากกว่านั้น
เราก็หยิบอะไรที่มันเป็น ห้า ดาวมาใช้
เข้าไปดูเนี่ยจริง ๆ แล้วเขาสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของแต่ละธนาคารได้เลย

หรือไม่ถ้าไม่งั้นเดินเข้าไปถามที่ธนาคารนั้นนะ
ถามว่ากองเนี้ยได้ กี่ดาวกี่ดาวอย่างเงี้ยเหรอคะ
ถามได้เลยว่ากองนี้กี่ดาวคะแบบนั้นเขาก็จะรู้ ถูกต้อง
เพราะว่าเราก็เอาเราก็บอกว่าที่เรามีอยู่ อืม
วันนี้ของก็ขอขออนุญาตขึ้นสไลด์นิดหนึ่งนะครับ
ตัวที่ได้๕ดาวนี่ตัวนี้เลยที่ขึ้นอยู่บนข้างใน

ถามว่าเนี่ยมาดูผลตอบแทนย้อนหลัง อ่าหนึ่งปีเนี่ยได้ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ผลตอบแทน ค่ะ
แต่ถ้าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ด
ปีที่แล้วเนี่ยรวมแล้วประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ต่อ สาม ปี
ถ้าเราจับหาร สาม ไปก็ประมาณตกปีละ
ดเปอร์เซ็นต์ อ่าแต่ถ้า ห้า ปีเนี่ยเราได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์จับหาร ห้า ก็เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ลงทุนตั้งห้าปีใช่ไหม อ่าใช่ค่ะ
อันนั้นถ้า ถ้าคุณมิ้นลงทุนเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว วันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าปี อ่า

ลงทุนหรือเปล่าเมื่อ๕ปีที่แล้วอ่าใช่ไหมแต่ถามว่าเราจะเห็นว่าผลตอบแทนของเขาเนี่ย
ค่อนข้างเติบโตอย่างสม่ำเสมอ แล้วดูไซส์กองเขา สี่หมื่นหกพัน เกือบ สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้าน
อืมตอนนี้อยู่ที่อ๋อ แพง เหมือนกันนะคะ สี่สิบบาท อ่าแต่ ว่าราคาแพงอยู่ที่สี่สิบบาท คนเราเนี่ย
อันนี้อยากฝากหนึ่งว่าหลายๆคนอะเวลาจะซื้อกองทุนแล้วชอบมองว่า
หุ้ยมัน สี่สิบ บาท แต่จริงๆเราทุกอย่างเนี่ยผลตอบแทนมองที่ผลตอบแทนที่เป็นเปอร์เซ็นต์
ดังนั้น สี่สิบ สมมติ สิบ บาท สิบ บาท ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ก็ หนึ่ง บาท
ค่ะ สี่สิบ บาท ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ก็ สี่ บาท สี่บาท
ดังนั้นซื้อไปมันต้องไม่ได้แน่เลย แต่แต่ว่าเราอยากให้มองว่าผลตอบแทนที่ได้คืนมาล่ะ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าสมมุติเราจะซื้อก็ไม่ต้องรอช่วงที่มันราคาลงหรืออะไร

หรือจะซื้อตามวันเกิดเราก็ได้
คือใกล้ๆปลายปีเอา ไว้ลด หย่อนภาษีใช่ ถูกต้อง
จริง ๆ คือมันซื้อได้เรื่อยๆตลอดทั้งปีเลยเหรอ คะ? ใช่

แล้วเวลาครบกำหนดเช่นปีนี้ต้อง เจ็ด ปีไปทีเจ็ดปี
ถ้าครบเจ็ดปีแล้วผมจะขายยังไง
มีคนบอกว่าเพราะผมซื้อมกรากุมภามีนา เมษาอันนี้มัน

คือสมมุติว่าเราซื้อรอบแรกมกรา

ถามว่าเมื่อครบแล้วแล้วจะขายยังไง

ไม่มีปัญหาแล้วถามว่าแล้วผมจะขายได้ยังไงไม่ยากเดินไปที่ธนาคาร
เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้การแนะนำการลงทุนที่นั่งอยู่ที่สาขา ก็สามารถให้คำ
ซื้อเท่าไหร่ก็ซื้อไปเดือนหนึ่งสองครั้งก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ไม่ต้องรอปลายปี ใช่
เลี้ยงชีพ อ่านะครับ อันนี้เนี่ยเก้าสิบสี่ บาทต่อหน่วย อ่า อันนี้สูงกว่าอีก เอ้ยแต่ผลตอบแทน
ใกล้เคียงกันเลยใช่ไหม คะ ใช่ เห็นไหมครับผลตอบแทนใกล้เคียงกัน
ดังนั้น เราเวลาเราดูเนี่ยเราดูที่ผลตอบแทนอะแสดงว่าเริ่มเป็นละนะครับ อืม
ต้องถูกต้องนะครับดังนั้นเนี่ยอยากให้ดูตรงนี้แล้วก็กองเนี้ยก็เป็นกองที่ได้ ห้า ดาวอีกเช่นเดียวกันนะครับ

ซื้อมกราต้องขายมกรา

ซื้อ สอง มกราต้องขาย สอง มกราในปีที่ครบ แล้วต้องอายุ
ห้าสิบห้า เพราะเงื่อนไขของอามันเยอะกว่า

ต้องเป็น ห้า ปีเต็มแล้วก็ ห้าสิบห้า
แปลว่าถ้าทยอยซื้อก็ต้องทยอยขาย

ของบลจบัวหลวงเนี่ยทำไมถึงได้ ห้า ดาว
ค่ะ นะก็อยากให้ให้ขึ้นธีมการลงทุนนิดนึงนะครับ อืม

ปีที่แล้วเนี่ยเราบอกว่าสูงวัยสุขสำราญบริการปัจจัยสี่
ก็หมายความว่าปีปีของธีมที่ผ่านมาเนี่ยปี ห้าเก้า เนี่ย
ก็คือเรามองว่าเรื่องของการบริการการ
นั้นพวกโรงพยาบาลเรื่องการที่อยู่อาศัย

แต่ปีหน้าเราเรามีธีมว่าชีวิตสบาย
ด้วยเทคโนโลยีชีวิตดีด้วยพลังงานสะอาด
หมายความว่าไงหมายความว่าชีวิตสบายด้วยเทคโนโลยี
หมายความว่าวันนี้ชีวิตคนเราเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อยู่บนมือถือหมดแล้ว
ทำทุก อย่างได้สบาย ไม่ต้องไปไหน อืมค่ะ
นั้นหุ้นกลุ่มที่เกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับทางเทคโนโลยีทั้งหมด
ซึ่งมันต้องรองรับเรื่องเทคโนโลยีต่างๆน่ามาน่าจะดี
ด้วยของพลังงานสะอาดก็คือตอนนี้เราเห็นแล้ว
เรื่องของไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ซึ่งพยายามใช้รถ พลังงานรถไฟฟ้า
ทำอะไรนะไฟฟ้าด้วยพลังงานสะอาด ต่างๆนะครับ ค่ะ

แปลว่าปีหน้าเนี่ยถ้าจะเล็งลงทุนก็ดูเรื่องของเทคโนโลยี

ตัวบลจบัวหลวงเองการลงทุนก็จะลงทุนตามธีม

ที่ทำให้ทำไมเราถึงได้ห้าดาวเยอะ

เดี๋ยวติดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวคราวหน้า สัญญาคุณผู้ชมเลยว่า
เดี๋ยวเอากองทุนมาแนะนำเลย เพราะว่า ห้าดาวเต็มเลย อ่าได้นะ ครับ
แต่ว่าถ้าเอาง่ายๆคุณผู้ชมสามารถไปที่อย่างที่ ใช่ครับ
ไปธนาคารกรุงเทพเลยไปถามเลยว่ากองทุนตัวไหนห้าดาวบ้าง
จะซื้อเดือนละกี่ครั้งก็ได้ซื้อตั้งแต่เดือนไหนก็ได้แล้วขายได้ทีเดียว
ทยอยซื้อก็ต้องทยอยขายนะคะ วันนี้น่าจะได้ประโยชน์แล้วล่ะ ครับ
เพราะใกล้จะสิ้นปีแล้วหลายคนน่าจะได้เลือกซื้อกันถูกพอดีเลยนะคะ
ต้องขอบคุณคุณทศพรมากๆนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมเดี๋ยวติดไว้นะเดี๋ยวเรามาบอกกันกองทุนดี
แต่ถ้าอยากรู้อดใจรอไม่ไหวไปธนาคารกรุงเทพเลยนะคะ